ก็ตั้งจุดบริการประชาชนที่จุดสีเทพเพชรบูรณ์ทีนี้ก็มีกู้ภัยฝั่งหนึ่งอยู่อยู่ตรงนั้นอยู่แล้วคอยให้บริการประชาชนอะไรไปค่ะ
แต่กู้ภัยสองคนบุกเข้ามา มาเอาเรื่องเพราะบอกว่าก็ไอ้ฝั่งนั้นน่ะมาให้ให้กล้วยผมก่อนนะ เอ้า

ที่พาพวกมากว่าสิบคนตอนแรก

สมาคมกกไซในเต็นต์จุดบริการประชาชนช่วงสงกรานต์ครับ
ตรงนี้คือจุดสีเทพที่เพชรบูรณ์
ดำกับมิตรเนี่ยปรีเข้าไปถามหาเลย

บังอำนวยอะอำนวยอะ

ทีแรกคุณผู้ชมอำนวยพยายามวิ่งหนีนะ
แต่ดำกับมิตรไล่จับอำนวยได้ครับ

คล่อมตัวอำนวยเลย
แล้วดำก็ตรงเข้ามาปั๊บเข้าไป

แล้วก็เตะเข้าหน้าด้วยหลายครั้งเลยครับ

อะไร ใครยังไม่ยุ่งอย่าใครห้ามยุ่งนะ พอพอ เฮ้ยเรื่องจริง
พอพอ ฮะ
พอพอพอ พอพอพอพอพอพอ ปล่อย เฮ้ย

อย่าไม่เอา วันนี้ร่วมกตัญญูกับ มา เอ้ยทำร้ายร่างกายพวกเรานะคะ ยังไม่รู้สาเหตุว่าเพราะ กูสาไม่ทำ ปล่อยปล่อยกู มาดิ มาคุยกูดิ

สนุนความรุนแรงนะคุณผู้ชมแต่อยากให้เห็นว่านี่คือบ้านเมืองเขามีกฎหมายนะ
โอ้โห มีคือมีแปรนะครับเออแต่ทำอย่างเงี้ยโอ้โหบุกเข้ามาแล้ว
เตะเข้าหน้าตลอดพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็งหลังเกิดเหตุนายอำนวยคนเจ็บที่โดน
ซัดเข้าไปเนี่ยยืนยันว่าเฮ้ยผมไม่ได้ให้ไม่ได้ให้กล้วยกับไอ้ดำเลยนะ
งงอยู่เลยทำไมมาหาเรื่องผมแล้วมาลุมทำร้ายผมเนี่ย
ขนาดผมพยายามวิ่งหนีแล้วมันยังตามมาอีกเขายืนยันว่าตอนเกิดเหตุ
ในดำเหมือนจะเมาอะ พูดคุยก็ไม่รู้เรื่องแล้วก็มาหากล่าวหาเขาตลอดเลยว่า
เขาเนี่ยเคยไปด่าดำทั้งที่ผมไม่เคยด่าเลย อืม
เรื่องนี้จะปล่อยให้ผ่านไปเฉยเฉยก็คงไม่ได้ครับในอำนวยคนเจ็บเนี่ย
ก็เลยไปแจ้งความร้องทุกข์ไว้ที่สภศรีเทพให้ตำรวจมา
ติดตามตัวในดำและในมิตรมาดำเนินคดีตามกฎหมายครับโอ้ฝากด้วยฮะ
ตำรวจสภ.ศรีเทพครับ เราอ่านทั้งในเมืองหลวงต่างจังหวัด
อ่านข่าวพี่กู้ภัยแล้วไม่สบายใจครับพี่ครับ
คือพวกพี่เป็นจิตอาสาแล้วครับแล้วก็ทำประโยชน์ให้กับสังคม
แต่ช่วงสงกรานต์แบบนี้พี่ไม่ดื่มหน่อยได้ไหม นะครับอืม
ช่วยเหลือคนก่อนผมว่าเรื่องนี้ถ้าไม่มีเหล้า
ไม่มีความเมาเข้ามาเกี่ยวข้องนะ

แต่เมื่อเกิดแล้วพวกพี่นี่แหละคือความหวังพวกเรานะ